คุณผู้ชมครับผู้หญิงคนหนึ่งเขาขับรถอยู่ดีฮะจู่ไม่รู้อะไร
ลอยมากระแทกหน้ารถปุ๊บ ใช่ฮะ เมื่อกี้ดูไม่ทัน
คุณผู้ชมไปดูว่ามันคืออะไรครับ
นี่ฮะแน่นอนดูไม่ทันมันเร็วมากแล้วก็วัตถุอะไรก็ไม่รู้
คุณผู้ชมครับปุ๊บเข้ามาที่หน้ารถเธอก็อุทานอุ้ยอะไรอะนะฮะ
ซึ่งพอมันกระแทกมานะคุณผู้ชมดูในวงกลมสีแดงอีกทีนึง
เราชะลอภาพนี่ฮะ มันก็ไปเลยครับ นะฮะ แขกไม่ได้รับเชิญ ค่ะ
สังเกตแล้วว่ามันคืออะไรเราพยายามสังเกตอยู่นะแต่มันแบบ
มองไม่ออกจริงนะกระแทกอาจจะไม่แรงมาก
วัตถุอาจจะไม่แข็งมากเพราะกระจกไม่ได้แตก
แต่มันก็ปุ๊บเข้ามานะฮะ สุดท้ายเนี่ยพอลงไปดูกระจกร้าวนะครับ
นี่นี่ดูอีกทีมันคืออะไรเนี่ยฮะ พยายามจ้องกันอยู่
ยาว ไอ้ที่ปัดน้ำฝนของรถคันอื่นป่ะ เออ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะมันเหมือนจะมาจากฝั่งตรงข้าม
รถคันหน้าก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะข้างหน้าของรถคันนี้ไม่มีรถคันอื่นวิ่งอยู่
ยกเว้นรถคันข้างซ้ายเนี่ยนะครับ
ซึ่งเธอก็บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นระหว่างขับรถบนถนนสายสามสามหนึ่ง
สัตหีบพนมสารคาม นะเส้นทางจากทางด้านของชนบุรีมุ่งหน้าไปยังปราจีนบุรี
นะฮะเพื่อออกไปทางภาคอีสานเนี่ยนะฮะนะฮะชาวเน็ตเขาบอกว่า พยายามดูกัน
เจ้าของคลิปก็บอกว่าชาวเน็ตช่วยดูหน่อยวัตถุที่มันมาเนี่ยมันคืออะไร
มาจากไหนเพราะหลังเกิดเหตุเธอก็จอดรถเดินกลับไปหามันก็ไม่เจอว่าอะไรมันตกอยู่
ครับนะฮะไปดูคลิปแล้วที่ปลิวมาก็ไม่รู้มาจากคันไหนเหมือนกัน
ข้างหน้าก็โล่งก็มองไม่ออกนะฮะชาวเน็ตเขาบอกว่าเอ๊ก็มองไม่ออกเหมือนกัน
ว่าปิวมาจากคันไหนถนนมันก็โล่งหรือมาจากฝั่งตรงข้ามอาจเป็นไปได้
นะแล้วตอนกระแทกเนี่ยเอ๊ะเหมือนมันจะมีน้ำกระเด็นออกมานิดนึง
เหมือนเป็นขวดน้ำพลาสติกแบนหรือเปล่าหรือที่มันปัดน้ำฝนอย่างพี่เบิร์ดสงสัยหรือเปล่า
ก็ไม่รู้นะเนี่ยเนี่ยเออมันก็แบนๆมันก็อาจคิดได้ว่าเป็นที่ปัดน้ำฝน
เออนะฮะแต่ว่าก็ยังหาแหล่งที่มาที่ไปไม่ได้แล้วก็ไม่มีคนรับผิดชอบ
กระจกเธอก็ร้าวต้องเปลี่ยนใหม่ด้วย นะครับ ครับ